มาดูเรื่องนี้ค่ะยังคงผัวพันกันอยู่ลอตเตอรี่เมืองกาล
คือก่อนหน้านี้ปปปก็ให้ทั้งครูปรีชาเจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊พัดเนี่ย
มารับทราบข้อกล่าวหาสนับสนุนเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบ
แรกเริ่มเดิมทีคือวันนี้ตอนเช้าครูปรีชา
ตอนบ่ายเจ๊บ้าบินแล้วเจ๊พัดเนี่ยคือพรุ่งนี้
แต่เจ๊พัดก็บอกว่าขอมาพร้อมกันเลยได้ไหม
วันนี้ทั้งสามคนก็เลยมานะคะแต่ทั้งสามก็ปฏิเสธข้อหานะคะ
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศตอนที่ทั้งครูปีชา
นายปรีชาไคร่ครวน นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
รวมถึงนางพัชริดาพรมตาหรือว่าเจ๊พัด
เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของทางปป
ข้อหาก็คือสนับสนุนเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
หลังจากที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยประมาณสักหกชั่วโมง
พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา ผู้บังคับการปปปก็ระบุนะคะ บอกว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนให้การ
ปฏิเสธ แล้วก็ยืนยันคำให้การเดิมที่เคยให้ไว้กับทางสภ.กาญจนบุรี แล้วก็ทางกองปราบ แต่มีนางนางรัตนาพรหรือว่าเจ๊บ้าบิ่นเนี่ยยอมรับว่า
บ้าบินเองสับสนเรื่องของข้อความในสำนวนบางส่วนที่ไม่เคยเห็น
แล้วก็มีความคลาดเคลื่อน แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะคะ
เนื่องจากพยานหลักฐานมีความสำคัญมากกว่า
ฟังเสียงผู้บังคับการปปปค่ะ
ก็ มีการให้ดูคำให้การเดิมนะฮะ เขาปฏิเสธแล้วเนี่ย
แล้วก็ ครูปีชาก็จะขอมาให้ รายละเอียด
หรือเอาข้อมูลมาให้ภายในสามสิบวัน
ผมก็ได้บอกทางครูปีชากับทนายไปว่า
เรามีกรอบที่จะต้องส่งสำนวนใน สามสิบ วันตั้งแต่รับคำร้องทุกข์
ฉะนั้นจะต้องเอามาส่งก่อน ก่อนวันที่
ของท่านผู้การด้วย นะ ถ้าไม่มาส่งก็จะส่งเลย
ก็เขาอ่านแล้วเขาก็ยังรู้สึกว่ามันเขาเลยมีเงื่อนไขกับ
ที่ที่เพิ่มเติมไว้นิดหน่อยว่ามันอาจจะไม่เห็นหรืออะไร
เราก็บันทึกให้เขาไป แต่เป็นแค่เจ๊
รัตนาพรคนเดียวที่บอกว่าที่มีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ก็
ผมก็ไม่เข้าใจนะผมก็ไม่เข้าใจแล้วก็อธิบายแทนไม่ได้
เพราะว่าถ้าเป็นเราเราลงชื่อไปแล้วแล้วเราก็จะเปลี่ยนใหม่
เราก็จะรู้สึกว่าเราก็อาจจะต้องเป็นไงมันก็แก้ไขอีกเหรอ
มันก็ซ้ำไปอีก เพราะฉะนั้นขัดแย้งมันก็จำเป็นต้องขัดแย้ง

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อกรณีพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล อดีตผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี ปฏิเสธตลอด
ที่บอกว่าขอเวลา สิบห้า วันจะมาชี้แจงประเด็นที่ถูกกล่าวหา
เรื่องนี้เนี่ยนะคะ ท่านพลตำรวจตรีกมลก็บอกว่า
เป็นสิทธิ์ของพลตำรวจตรีสุทธิว่าจะชี้แจงหรือไม่ค่ะ
ก็โดนข้อหาเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะฮะ
ที่ไปยุ่งเหยิงกับสำนวนคดี
ตอนที่อยู่ในชั้นของสพเมืองกาล
ที่สั่งให้พนักงานสอบสวนไปทำสำนวนให้กลมกลืน
มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงสำนวนให้ลงวันที่เดิมอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ว่าขอเวลา สิบห้า วันนะในการชี้แจง
ส่วนครูปรีชากับเจ๊ที่มาวันนี้ก็คือ
โดนข้อหาสนับสนุนสนับสนุน

ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวก็ไปรอทำข่าวกันวันนี้
หลังจากที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว

อยากถามทั้งเจ๊บ้าบินเจ๊พัดนั่นแหละ
แต่ว่าทนายก็คือทนายสุชพงศ์บุญเสริม

ออกมาตอบคำถามสื่อแทนลูกความทั้งสองคน
แล้วก็บอกนะบอกว่าเรื่องรายละเอียดในสำนวน

ขอไม่ตอบ เพราะว่ากลัวว่าจะมีผลต่อรูปคดีนะคะ คุณรัตนพรเนี่ยอาจจะมีส่วนของคาดเคลื่อนหรือไม่เนี่ยในในในส่วนเนี้ย เอ่อเนื่องจากเวลาที่มันมันกระชับสั้นนะฮะถึงแม้ว่ามันจะใช้
เวลานานเป็นเรื่องของขั้นตอนในการสอบสวนดังนั้นเนี่ยข้อมูลบางทีอาจจะไม่ได้ไม่ได้ครบถ้วนนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยทนายความก็ยังยืนยันด้วย
บอกว่าไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรที่เข้ามาทำคดีนี้
ส่วนเรื่องของการนำเอกสารมาชี้แจง

ไปแล้วตามขั้นตอนก็ไม่จำเป็น
ที่จะต้องนำเอกสารเข้ามาชี้แจงอีกนะคะ
ส่วนคดีหลักเลยของเรื่องนี้
นะครับก็คือคดีอาญาตอนนี้ครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
บ้าบินคือแม่ค้าขายสลากที่กาญจนบุรีนะฮะ

เจ็ดสองหก ให้ครูปรีชา ที่เจ๊บ้าบินยืนยันมาตลอด ใช่ค่ะ

เจ๊บ้าบินเขาฝากหาเลขนี้แล้วได้เลขมาก็ให้เจ๊บ้าบินมาให้ต่อครูปรีชา

บ้าบินเนี่ยถูกแจ้งข้อหาถูกออกหมายจับในคดีอาญาไปแล้ว

ทั้งหลายนะฮะแล้วต่อมาก็ถูกอีกคนนึงแต่ว่าถูกเป็นหมายเรียกคือในแผน ในแผนเนี่ย
หนึ่งในพยานที่ให้การว่า
เคยเห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่ที่ตลาดเรสซิตี้แล้วก็ตะโกน
ว่าลอตเตอรี่ใครหายลอตเตอรี่ใครหาย
นะครับตอนนี้ในแผนเนี่ยเดินสายโอ้โหไปรอ

เยอะแยะไปหมดก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะในแผนคือตาม

เดินทางไปมายื่นนู่นยื่นนี่เนี่ยใช่ใครใครอยู่ข้าง
ที่ออกมายอมรับนะฮะคือเจ๊เกียวนะครับ
เจ๊เกียวคือหนึ่งในพยานในฝั่งของครูปรีชานะครับ
นางปนัญชยาสุขภูลนะครับแม่ค้าขายลอตเตอรี่
มีพิธีบวงสวงสารพระพรมทำบุญถวายเพล พระสงฆ์นะครับ
เจ๊เกียวบอกว่าก็มาร่วมพิธีด้วยแล้วก็ขออธิษฐาน
ขอให้ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีขอให้ชนะคดีที่เกิดอยู่
ซึ่งยืนยันว่าทุกคนพยานทุกคนในฝั่งของครูปรีชา
ยังไม่ได้มีการแตกแยกแตกเสียงเสียงแตกกันนะครับ
เจ๊เกียวยังบอกว่าตนเนี่ยคือคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยในแผน
ในการร้องขอความเป็นธรรมในงูหน่วยงานต่างนะครับ
ไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อนหรอกแต่ว่าเห็นใจ
เนื่องจากในแผนมาขอให้ช่วยในแผนมาหา
หลังจากที่ในแผนเป็นพยานในคดีนี้แล้วกลับได้รับผลกระทบ
จนถูกออกหมายเรียกจนเกรงว่าจะกลายเป็นผู้ต้องหา
และในแผนเองก็ถึงขั้นต้องตัดสินใจลาออกจากงาน
เพื่อไม่ให้กระทบกับการทำงานไปมากกว่านี้
ส่วนเรื่องพยานฝั่งครูปรีชาเสียงแตกเจ๊เกียวยืนยันว่าไม่ได้เสียงแตก
ยังเป็นพยานให้ครูปรีชากันเหมือนเดิม
เพียงแต่ตอนนี้ครูปรีชาอาจมีเรื่องราวที่ต้องจัดการมากมาย
พยานก็ต้องทำหน้าที่ในส่วนของพยานซึ่งทุกคนต้องเดินหน้าสู้กันต่อไป
คนชื่อแผนมาหาเจ๊เกียวคนชื่อแผน
เจ๊เกียวก็เลยยื่นมือเข้าไปให้คำแนะนำช่วยเหลือสิ่งที่ว่าเราช่วยได้
เขาก็มีความกลัวนะความกังวล
เพราะถูกกดดันหลายด้านเพราะว่าเขาก็หาเช้ากินค่ำลูกก็เรียน
คือจริงอยากจะพูดว่าพี่แผนเขาเป็นคนดีนะ
เขาตัดสินใจเขาไม่อยากให้คนที่ทำงานหรือหน่วยงานที่เขาทำเดือดร้อนเพราะเขา
เขาลาออกเองค่ะไม่แตกค่ะทุกคนยังให้ให้การเหมือนเดิม
เจ๊เกียวยืนยันนะคะแม้กระทั่งตัวเจ๊เกียวเอง
เกียวบอกทุกคนเลยว่า เห็นอะไรได้ยินอะไร พูดไปตามความจริง
วันนี้เจ๊เกียวเขายังตั้งข้อสังเกตนะฮะที่หมวดจรูนบอกว่า
เห็นหน้าในแผนแล้วจำได้เลยเพราะว่าตอนที่มีเหตุมีคดีเรื่องนี้ใหม่
ในแผนเคยมาที่บ้านกับผู้จัดการแบงค์นะครับแล้วก็ปรึกษาเรื่องคดีความกันเนี่ย
ตอนแรกในแผนออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างให้สัมภาษณ์สื่อนี้ไม่ยอมเปิดเผยใบหน้า
แล้วก็เปิดเผยตัวตนออกมาเนี่ยนะครับหมวดจรูนจำหน้าได้
แต่เคยเห็นในแผนที่ไปที่บ้านครั้งเดียวทำไมถึงจำหน้าได้
เจ๊เกียวก็เลยมีคำถามว่าเอาแล้วทำไมหมวดจรูนไปซื้อลอตเตอรี่
ที่ตลาดเรสซิตี้ถึงจำหน้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ให้ไม่ได้
ทั้งที่หมวดจรูนก็ไปที่ตลาดเรซิตี้
เป็นตำรวจจำแม่ค้าไม่ได้แล้วบอกเดินเดินตลาดนัด
อาทิตย์หนึ่งสามสี่ครั้งเจ๊อยู่มาหกถึงเจ็ดปีก็มีแม่ค้าอยู่แค่นี้แหละ
แต่ถามว่าจำไม่ได้เนี่ยก็คล่องใจนะคะแต่ก็ให้เขาตอบเองแต่
ตาแผนได้เพิ่งเห็นครั้งเดียวอ่ะที่ไปปั้นตาแผนครั้งเดียวแต่มาเดินเลสเนี่ย
อาทิตย์ละสี่ห้าครั้งทำไมจำแม่ค้าไม่ได้
ข้องใจเอาข้องใจนี่ก็ฝากถามนิดนึง
คนที่ชมข่าวติดตามสามสิบล้านเนี่ยอ่า
จริงเจ๊เกียวอยากจะพูดเลย
เจ๊เกียวจะเข้าไปหาทุกคนเลยที่
ทำเกี่ยวกับเรื่องคดีความเกี่ยวกับด้านกฎหมายทุกด้าน
คนที่ใหญ่จริงเจ๊เกียวอยากจะเข้าไปให้ความจริงทั้งหมด
เจ๊เกียวพร้อมหน้าที่จะชน
เกียวไม่ได้ต้องการอะไรต้องการแสดงความบริสุทธิ์
ให้เรื่องนี้จบแล้วกระแสสังคม
จะได้รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง

เกียวก็ฝากถึงทุกหน่วยนะคะเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
แล้วก็คนใหญ่ทุกคนที่ดูเรื่องนี้
แม้กระทั่งนักการเมืองแล้วก็ท่านนายกประยุทธ์นะคะ
เจ๊เกียวขอฝากพิจารณาเรื่องนี้
เจ๊เกียวเป็นแม่ค้าเป็นประชาชนธรรมดา
หาเช้ากินค่ำและพยานในที่เกิดเหตุน่ะ
พูดตามความจริงที่จริงเจ๊เกียวอยากจะบอก
มีบุคคลอีกเยอะไม่กล้าพูด
พอพูดแล้วต้องเดือดร้อนเหมือนบรรดาเจ๊นี่แหละค่ะ
อย่าบอกเลยจะเข้าไปถึงทุกหน่วยนะคะ

อะไรที่ว่า ทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ว่า
จะเก็บไปถึงขั้นไหนนะอบไว้ก่อน
อีกไม่นานขอขายลอตเตอรี่ให้หมดก่อน นี่
เอ๋บอกเดี๋ยวอุบไว้ก่อนไปถึงขั้นไหนแล้วจะไปร้องถึงไหนต่อไหนเนี่ยนะครับ
แต่ก็มีคนที่อดคิดไม่ได้ว่า
บรรดาเจ๊แม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ย
หรือว่าในแผนเนี่ยต้องขึ้นร่องกรุงเทพ
กาญจนบุรีไปฟ้องร้องไปเรียกร้องต่างนานา

มีใครอยู่เบื้องหลังมีกลุ่มขบวนการที่คอยสนับสนุนอะไรยังไงหรือเปล่า

แล้วตอนนี้ก็มีเพื่อนที่เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่

เพื่อให้มาช่วยแม่ค้าลอตเตอรี่
ที่ตอนนี้ต้องกำลังวุ่นวายอยู่กับคดีความหวยที่กาญจนบุรีนะครับ
วันนี้เจ๊เกียวก็เลยเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่มาแปดใบนะครับ
เลขแปดสามหนึ่งเจ็ดแปดสามเนี่ย
เจ๊เกียวบอกนี่ถ้าถูกนี่รางวัลที่หนึ่ง สี่สิบแปดล้านบาทนะ ค่ะ
ซื้อจากแผงข้างครับเพราะว่าแผงตัวเองนี่ก็ขายจนเกลี้ยงเหมือนกันนะครับ

แต่ว่าวันนี้เป็นวันมงคลก็เลยซื้อติดไว้ก่อน
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยคือในแผนก็มีกำหนดว่าจะต้องเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหากรณีให้การเท็จ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปดักรอเลยนะคะ
อยากจะสัมภาษณ์ในแผนไปรอตั้งแต่เช้าก็ไม่เจอบ่ายก็ไม่เจอเย็นก็ไม่เจอ
คือสรุปวันนี้ในแผนไม่ได้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็บอกว่าที่ไม่ได้เข้ามาเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้รับหมายเรียกนะคะ
แต่ว่าวันนี้เดินทางไปที่ศาลค่ะ
ไปรอบนี้เนี่ยไปฟ้องเอาผิดนายตำรวจใหญ่สองนาย
นั่นก็คือผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกับผู้บังคับการกองปราบ
นายแผนเนี่ยมากับฟ้านะคะ โดยนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม
พร้อมด้วยนางสาวกนกพันธ์หมวดสวัยพร้อมด้วยทนายความก็ได้นำเอกสารหลักฐานมายื่นฟ้อง
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และ อีกหนึ่งตำรวจใหญ่ก็คือพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบ
มาที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะ โดยได้ยื่นฟ้องต่อศาลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
ก็คือมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และมาตรา สองร้อย กลั่นแกล้งให้บุคคลต้องรับโทษทางอาญา
พอไปยื่นคำฟ้องแล้วเนี่ย ในแผนก็ไม่ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดเรื่องของการยื่นฟ้อง
เพราะว่าผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถาม ในแผนก็ตอบแค่ว่าที่ไม่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหากับกองปราบเนี่ยได้รับหมายเรียกกระชั้นชิดเกินไป ครับ
แล้วเมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้อยู่บ้านแต่พอมีหมายเรียกไปแล้วเนี่ยคนที่รับก็คือแม่แล้วแม่อายุมากแล้วแม่ก็รู้สึกสะเทือนใจ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจมาร้องเรียนก่อนโดยที่ยังไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะ เหมือนว่ามันฉุกเฉินเกินอะแค่แค่วันเดียวไม่ไม่ให้เวลาเราเลยแล้วก็คือไปกดดันทางแม่ผมอะที่อายุมากแล้วก็ถึงขนาดป่วยเลย ผมก็เลยมา มา ร้องเรื่องนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดอยู่ที่ทนายนะ ค่ะ วันวันนี้เรามายื่นว่าอะไรคะพี่ฟ้อง
ส่วนคุณฟ้าค่ะผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเพราะว่ามันมีเรื่องราวก่อนหน้านี้คุณฟ้าเขาก็บอกบอกว่าอยากให้แก้ข่าวให้กับสภาทนายความ
เพราะว่ามีการกล่าวโทษสภาธนายความ
เมื่อวานนี้เนี่ยพอในแผนไปยื่นเรื่องที่สภาทนายความเกี่ยวกับมัญญาทนาย มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
แล้วนางสาวฟ้าก็บอกว่าไม่รู้ว่ามีสื่อเนี่ยไปสภาทนายความ มารู้ทีหลังว่ามีการจัดห้องแถลงข่าวเอาไว้
เรื่องที่เดินทางไปร้องเรียนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมสื่อถึงทราบเรื่องแล้วก็ตามมาทำข่าวนะคะ
พูดว่าทำไมต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวขนาดนั้นที่สภาธนายความ
จริงแล้วเนี่ยสภาธนายความก็ได้พูดกับสื่อไปแล้วว่ามีอะไรต้องแจ้งก่อนใช่ไหม
แต่ตัวพี่เองกับตัวพี่แผนเองเนี่ย พี่ไปพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสื่อเขาไป
จนสื่อบอกว่ามีมีจัดห้องไว้ให้แล้วพี่ก็ยังงงๆอยู่ก็ไม่อยากให้ประชาชนเข้าใจสภาทนายความผิดเนี่ยนะคะ
ตัวพี่ก็ไม่รู้ว่ามีสื่อตัวเขาก็ไม่รู้ว่าสื่อจะไปก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไอ้ข่าวตรงนี้ที่เราจะไปเนี่ยเขารู้กันได้ยังไงพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
หลังจากที่ยื่นคำฟ้องไปแล้วเนี่ยนะคะ สิบ เมษายนนี้ศาลก็จะมีการนัดตรวจคำฟ้องฝ่ายโจทก์ว่าเอกสารต่างๆเนี่ยมันครบถ้วนไหม
เพื่อที่จะได้มีคำสั่งในคดีต่อ ว่าจะรับคำฟ้องหรือว่าไม่รับคำฟ้อง หรือว่าอาจจะมีการขอเอกสารเพิ่มเติม แล้วก็จะมีคำสั่งอีกครั้งภายหลังนะคะ
วันนี้สภาทนายความก็ชี้แจงนะ เดี๋ยวจะให้ท่านฟังคำชี้แจงกันแล้วกันนะครับแต่ว่าไล่เรื่องของในแผนให้จบก่อนนะฮะเพราะว่าในแผนที่ไปเดินเรื่องในการฟ้องขอความเป็นธรรมกับหน่วยงานต่างๆหลังจากตัวเองต้องตกเป็นผู้ต้องหาถูกออกหมายเรียกเรื่องการให้ให้การเท็จเนี่ยนะฮะอืม ค่ะ
โดยหมวดจรูนบอกว่า
ในแผนเคยมาที่บ้านตนเมื่อ๑ธันวาคม๒๕๕๙
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะฮะ
ตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องเงินรางวัลที่หนึ่งที่ถูกแล้วก็ถูกครูปรีชาออกมา

ก็คุยกันเรื่องจะหาทนงทนายอะไรพวกนี้ต่อมาก็ติดต่อทนายสิทธาได้แล้วก็เลยแจ้งจางธนาคารไปว่าไม่ต้องรบกวนให้ในแผนหาทนายอะไรให้แล้ว
เพราะตอนนั้นเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าถ้ามีปัญหาก็บอกในแผนสิ

เพราะฉะนั้นพอเห็นหน้าในแผน
ตอนที่ในแผนเปิดเผยตัวตนออกมาเนี่ย
ก็จำได้เลยอ๋อเลยว่าอ๋อคนนี้นี่เองนะครับ
เราแจ้งความประสงค์ไปด้วยแล้วเขาก็มาสอบเอง มารับแจ้งเองเลยนะเราไม่ต้องไปหาเขาที่นู่น ใช้เวลานานไหมครับเมื่อวานนี้ที่คุยกัน ก็ประมาณสักชั่วโมง มีรายละเอียดอะไรบ้างครับที่ทางเจ้าหน้าที่เขาสอบถามเมื่อวานนี้ครับประเด็น ไม่มีแล้วเราเราก็แจ้งเราก็ แจ้งความประสงค์ของเราแค่นั้นแหละ
ว่าเราจะแจ้งความดำเนินคดีกับนายแผน

แต่ว่าใน คำพูดลักษณะที่ว่าไปเก็บได้มาอะไรอย่างนี้ไม่มีหรอกไม่ได้พูดแน่นอน
ไม่เคยพูดที่ไหนเลยไงถึงจำได้ว่าไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะไอ้ลักษณะอย่างเงี้ย
ถึงได้ยืนยันได้ว่าไม่มีไม่เคยพูด

ครั้งแรกเขาไม่ได้เปิดเผยหน้าตาตัวตนจริงเขามาก่อนเลยเราก็เลยไม่รู้
ไม่รู้จักเนื่องจากว่าเราก็ไม่รู้จักในแผนมาก่อน
จนจนจนกระทั่งเขามาเปิดเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง
วันที่ไปคอสชหรืออะไรที่เขาไปร้องเรียนอะไรนั่นนะ
ถึงได้เห็นหน้าเขาถึงได้ถึงได้จำได้ว่าเขาเคยมาบ้านเรา

ทนาย แล้วเขาก็มาแนะนำนี่แหละทนายตั้มให้เรา ไม่ถ้าว่าคุย
ยตรงอะไม่ได้คุยเราก็คุยกันแบบในวงคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็น้องที่เป็น

คารเป็นเจ้าหน้าที่น่ะเขาบอกว่าในแผนเนี่ยเป็นคนที่รู้จักกับพวก ทนาย กว้างขวางอะไร เยอะอะไรเงี้ย กว้างขวางคนรู้จักคนเยอะ

เขายังไม่ได้ตอบตอบรับเรามาอย่างนี้
ก็ให้หาทนายคนอื่นไว้ก่อน
หมวดจรูนเขาก็ฝากความเป็นห่วงไปยังทนายสิทธา
เพราะว่าถูกในแผนไปร้องเรียน
เรื่องมัญญาติของทนายความไว้ที่สภาธนายความใช่ไหมฮะ

เพราะว่าคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ในแผนไปร้องที่สภาธนายความเนี่ย
ถึงขั้นสภาธนายความต้องตั้งโต๊ะแล้วมีแถลงข่าวกันเลยเหรอ
แล้วยังมีการพูดไปถึงเรื่องของการแต่งกาย
ของคนเป็นทนายความไม่ควรใส่เสื้อยืดกางเกงยีนพวกนี้
นี่สภาธนายความทำไมถึงไปรับลูกในแผน

แต่ทำไมถึงไปพูดแบบนั้นไปตั้งโต๊ะแถลงแบบนั้นนะคะ
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถามค่ะ
ไปเลยไปถามอุปนายกสภาธนายความ
ซึ่งทางอุปนายกสภาธนายความก็ยืนยันนะคะว่าสิ่งที่พูดเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องของการแต่งกายเนี่ยไม่ได้ระบุ

แต่พูดถึงทนายโดยรวมนะคะ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่สภาธนายความย่านบางเขน

เรื่องนี้นายพัฒนาก็ชี้แจง
ไม่ได้นัดแนะกับนายแผนเอาไว้ล่วงหน้า
แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาตามที่ถูกกล่าวอ้างด้วย
เพียงแค่เห็นว่าวันนั้นเนี่ยสื่อมวลชนมารอทำข่าวเป็นจำนวนมาก
สภาธนายความก็เลยอยากที่จะอำนวยความสะดวกให้กับสื่อ
ได้รับความสะดวกสบายก็เลยเชิญให้สื่อเข้ามานั่งในห้องประชุม
พอถึงเวลาก็แค่รับหนังสือร้องเรียนจากนายแผน
เกี่ยวกับเรื่องจัญญาบันการทำหน้าที่ทนายความ
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าคดีนี้เนี่ย ศาลยังไม่ตัดสิน
ถือว่าเป็นความถือว่าเป็นความไม่เหมาะสม ถ้าเกิดทนายตั้มจะมาชี้ผิดชี้ถูกนะคะ
ส่วนเรื่องของการออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องมารยาทการแต่งกายของทนายความ
เวลาที่ไปติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆ แล้วก็การออกสื่อ
เพราะเราก็จะเห็นภาพเป็นภาพจำเลยแหละว่าทนายตั้มจะใส่เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อยืด
แล้วก็กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบบ้าง
คือตรงนี้เนี่ยนะคะ ทางด้านนายพัฒนา
บอกว่าไม่ควรที่จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบนี้ทำให้ดูไม่สุภาพ
เพราะว่าการแต่งกายเนี่ยมีผลต่อภาพลักษณ์มีผลต่อความน่าเชื่อถือของตัวทนาย
รวมถึงสภาทนายความด้วย ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องปรามทนายทุกคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้
ก็อยากที่จะให้ทำตัวให้เหมาะสมแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร
ไม่ได้ระบุว่าคือทนายสิทธาแต่ก็ไม่ทราบว่าคำพูดไหน
ที่ทำให้ตีความคิดว่าสิ่งที่พูดหมายถึงทนายสิทธา
ส่วนกรณีที่ตัวทนายสิทธาเองก็ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อ
บอกว่าผมแต่งตัวแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
เรื่องนี้ก็บอกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลยังไม่เคยมีปัญหา
แต่ก็พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โดยต้องการที่จะให้ทางทนายสิทธาสามารถเข้ามาชี้แจงได้

ผมก็เตือนไปถึงคนที่จะเกิดทนายที่จะเกิดใหม่ๆขึ้นมาอีก
ว่าการกระทำอย่างนี้มันไม่เหมาะสม
จะต้องมีสิทธาสองสิทธาสามสิทธาสี่แต่งตัวอย่างนี้ออกสื่อ

ส่วนตัวเขาจะคิดว่าเหมาะสมเขาก็ทำไป
แต่ผมปรามคนที่จะคิดจะทำแบบนี้
อันนี้ก็เป็นก็เป็นสิทธิเป็นพฤติกรรมของเขา
แต่ผมไม่อยากให้เกิดคนแบบนี้ขึ้นมาอีก
ก็อย่างนี้มันก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่เคารพทางสภาทนายหรือเปล่า
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านไปคิดดู
ผมเป็นองค์กรอิสระวิชาชีพมีหน้าที่ควบคุม
ถ้าเราไม่ควบคุมดูแลอีกหน่อยสภาทนายมันก็จะเหมือนกับ ยังไงอะ
ใครนึกอยากจะทำอะไรก็ทำได้ไม่มีกฎไม่มีระเบียบ
ถ้าเขาไม่อยากอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของสภาธนาย
ก็ให้ไปประกอบวิชาชีพอื่น ที่ไม่ต้องมีสภาทนายไปควบคุม
ถ้ายังต่อปากต่อคำกับผู้บริหารไม่มีความนึกคิด
หรือว่ามองเห็นว่าสิ่งไหนมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
หรือไปชักชวนใครมาด่าว่าสภาทนายมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
ทนายสิทธาจี๊ดมากเลยในเรื่องการแต่งตัวเลยจี๊ดมากเลย
มันก็เป็นเรื่องของเขา เขาอยากจะจี๊ดก็จี๊ดไปเขาใหญ่เนี่ย
ใครว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้มีแฟนเพจมี คนสนับสนุนเยอะ
เขาก็คิดว่าเขายิ่งใหญ่ ใหญ่กว่านี้มีชื่อเสียงมากกว่านี้ก็โดนสอบ
อันนี้เป็นมุมจากการชี้แจงของทางสภาธนายความ
นะฮะก็มีทนายความบางส่วนที่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทนายตั้มแต่งตัวแบบนี้ถ้า
คือไม่เหมาะสมหรือจะเหมาะสมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าจะเตือนก็ควรจะเตือนตั้งนานแล้วไม่ใช่มาเตือนวันที่ในแผน
ร้องขอความเป็นธรรมอะไรพวกนี้นะครับ